มาดูกันหน่อยว่าหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกหนักหลายพื้นที่
ภาคอีสานด้วยนะคะทางเชียงใหม่เองก็มีการประกาศ
ปิดน้ำตกสถานที่ท่องเที่ยวไปหลายพื้นที่เหมือนกัน
เพราะเกรงว่านักท่องเที่ยวนั้นจะได้รับผลกระทบ
คุณผู้ชมดูสิน้ำไหลเชี่ยวแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นภาพน้ำป่าที่หลากมาตามลำห้วยเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน

ส่งผลให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
ต้องสั่งปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกสองแห่ง
ในอำเภอแม่ริมชั่วคราวไปก่อน
นั่นก็คือที่น้ำตกแม่สาและก็น้ำตกตาดหมอก
เพราะเกรงจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวค่ะ
นายวุฒิชัยโสมวิพาทหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
เปิดเผยว่าการสั่งปิดน้ำตก
พร้อมทั้งงดให้บริการแก่นักท่องเที่ยว
ก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเองซึ่งก็ต้องรอ
กว่าแน่ใจค่ะว่าสถานการณ์น้ำป่านั้นจะเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็มั่นใจในความปลอดภัยจึงจะเปิดให้บริการอีกครั้งนะคะ ครับไปที่อำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรีนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน
เขามีน้ำตกเหมือนกันที่นี่มีน้ำตกมากที่สุดในประเทศไทย
ตอนนี้สั่งปิดแล้วนะฮะเป็นการชั่วคราว
ตามน้ำตกหลักนะครับเช่นน้ำตกตะเคราะห์น้ำตกทานทิพย์น้ำตกเหวอีอ่ำนะฮะ
ห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวหรือว่าไปลงเล่นน้ำเด็ดขาดเลย
เกรงว่าน้ำป่าจะหลากลงมาเพราะว่ายังคงมีฝนตกอยู่ในท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้ครับ

ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากตัดเส้นทางหลายเส้นทาง

ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นต้องระดมกำลังออกเตือนนักท่องเที่ยว

โดยเฉพาะที่บริเวณโป่งต้นไส
รวมไปถึงบริเวณลานกลางเต็นต์ลำตะคอง
น้ำตกผาตากผากล้วยไม้
จากนี้ก็ยังจัดชุดเฝ้าระวังให้ความช่วยเหลือกับนักท่องเที่ยว

ส่วนทางด้านของเจ้าหน้าที่ทางหลวงแม่เสรียง
และกำลังพลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก แม่ฮ่องสอน
ก็เร่งนำกระสอบทรายจัดวางแนวเขตพื้นที่อันตราย
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนผิวการจราจร
หลังฝนตกหนักในพื้นที่ป่าเป๋อำเภอแม่เสรียง
จนทำให้น้ำป่า เนี่ยหลากเข้า ท่วมแล้ว ก็เกิด การทรุดตัวบ้านทางทิศใต้นะปัจจุบันนี้นะครับ
บนถนนทางหลวง หนึ่งศูนย์แปด แม่เสรียงเชียงใหม่
ช่วงระหว่างจุดตรวจห้วยกุ้งจุดชมวิวค่ะ
โดยพบว่าถนนซุดหายไปหนึ่งช่องทางจราจร
พร้อมเตือนให้ผู้ใช้ทางให้เพิ่มความระมัดระวังด้วย ขณะเดียวกันยังมีดินสไลด์ปิดกั้นทางเข้าออกหมู่บ้านห้วยฮากไม้ใต้ซึ่งก็เป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากด้วยเหมือนกัน
เร่งนำเครื่องจักรเลื่อยยนต์เข้าไปเคลียร์เปิดเส้นทางดังกล่าวแล้วนะคะ
ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นวันที่สามค่ะคุณผู้ชม
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังหลายพื้นที่
นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งการเลยนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่นำเครื่องจักรไปเปิดทางระบายน้ำท่วม
ในเขตเทศบาลตำบลวิสิตและเทศบาลตำบลบึงกาฬ โดยช่วงเช้าวันนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็เร่งสูบน้ำเพื่อระบายน้ำท่วมขังในจุดต่าง
โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำท่วมซ้ำซากอย่างที่บริเวณโรงพยาบาลบึงกาฬ
โรงเรียนมัธยมบึงการชุมชนบ้านเหนือแล้วก็ชุมชนบ้านกลางค่ะ
พร้อมมีการนำรถแบ็คโฮลเปิดทางระบายน้ำผ่านพื้นที่เอกชน
ก็เพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำค่ะให้น้ำเนี่ยลงสู่หนองกุดทิง
ก่อนจะไหลลงคลองสาขาและลงสู่แม่น้ำโขงโดยเร็วค่ะ